คุณผู้ชมฮะเหตุคนร้ายบุกเดี่ยวขึ้นเคาน์เตอร์ร้านทองในห้างดังที่บ้านฉางระยองนะครับ
ปรากฏว่ากวาดทองไปได้คุณโอ้น้ำหนักเนี่ยสิบห้าบาท
มูลค่ากว่าครึ่งล้านนะครับใช้เวลาแค่ห้าวินาที
ตอนนี้ตำรวจตามไล่ล่าตัวอยู่นะครับ
นี่ครับมาอย่างเร็วคว้าอย่างไวแล้วก็ไปอย่างรวดเร็วเหมือนกันนะ
ใช้เวลาทั้งหมดห้าวินาทีแต่ได้ทองน้ำหนักสิบห้าบาทไปนะครับ
เป็นทองเส้นละหนึ่งบาทจำนวนสิบห้าเส้นมูลค่า สี่แสนเจ็ดหมื่นหกพันสี่ร้อย บาทนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นนะฮะที่ห้างทองพรีเมียมโกเยาวราชนะฮะ
ในห้างแห่งหนึ่งสาขาบ้านฉางริมถนนสุขุมวิทย์อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองนะครับ
นี่เป็นกล้องวงจรปิดจากร้านทองสามารถบันทึกภาพไว้ได้
หลังจากนั้นคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์ไม่ทราบทะเบียนหลบหนีไปนะครับ
โดยตอนเกิดเหตุมีพนักงานร้านทองอยู่หน้าร้านสองคน
ซึ่งเป็นช่วงที่คนเดินห้างยังบางตาอยู่นะครับ
ปรากฏว่าคนร้ายใส่หมวกผ้าสีน้ำตาลสวมหน้ากากอนามัย
เสื้อแขนยาวสีดำเกงยีนเดินเข้ามาตรงหน้าตู้ทองตรงเคาน์เตอร์แบบนี้
แล้วก็ชักปืนออกมาขู่นะครับพนักงานเนี่ยรีบหลบ
คนร้ายกระโดดขึ้นบนเคาน์เตอร์เลยบนตู้กระจกเลย
กระชากสร้อยคอทองคำตรงแผงด้านหลังไปสิบห้าเส้น
แล้วก็วิ่งออกไปทางด้านหน้าห้างนะครับขี่รถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้า
บรอนเงินเบาะรถสีแดงใส่ล้อแม็กซ์
แต่ไม่สามารถจับภาพของป้ายทะเบียนเอาไว้ได้ชัดเจนนะครับ
หลบหนีไปทางหน้าห้างไปบนถนนสุขุมวิทย์มีพยานผู้พบเห็นนะฮะเห็นว่าคนร้ายเนี่ย
ขี่มุ่งหน้าไปทางชายหาดพลาที่อำเภอบ้านฉางก่อนจะหายไปทีนี้ครับ
คุณผู้ชมฮะล่าสุดทีมข่าวของเราได้ติดตามความคืบหน้าของคดี
ไปที่ตำรวจสพบ้านฉางนะฮะแล้วก็พบกับผู้เห็นเหตุการณ์
ขณะที่คนร้ายก่อเหตุชิงทองนะครับและเป็นผู้ประสานข้อมูลกับเจ้าหน้าที่
โดยให้ข้อมูลแบบนี้บอกว่าก่อนเกิดเหตุคนร้ายรายนี้ใช้ถนนเส้นชุมชนประชุมมิตร
ภายหลังก่อเหตุแล้วขี่รถไปทางชุมชนประชุมมิตรนี่แหละครับ
คือมาก็ทางเดียวกลับก็ทางเดียวกันแล้วก็มุ่งหน้าไปทางถนนบุรพาพัฒน์
แล้วก็วกกลับเข้ามาที่ซอยประชุมมิตรอีกครั้ง ลักษณะทั้งขี่แบบไม่เร่งรีบ
แล้วเขาบอกว่าเป็นเหมือนลักษณะการขี่แบบสับขาหลอก สับขาหลอกตำรวจนะฮะ
เชื่อว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนที่คุ้นเคยพื้นที่คุ้นเคยเส้นทางในการขับขี่
ในการหลบหนีเป็นอย่างดีนะครับขณะที่ตำรวจเปิดเผยว่าขณะนี้ยังอยู่ระหว่างการเร่งไล่ล่า
โจรชิงทองรายนี้มาดำเนินคดีให้ได้นะฮะอันนี้เป็นเบาะแสหนึ่งนะ
กล้องวงจรปิดที่เห็นภาพคนร้ายขับวกไปวนมาในเส้นทางเดิมแบบนี้
แล้วก็ไม่รีบไม่ร้อนน่าจะเป็นคนที่คุ้นชินพื้นที่
แล้วก็คุ้นชินในเส้นทางหลบหนีหรือไม่ก็มีการวางแผนไว้ก่อนนะครับ
ตำรวจบอกว่าตอนนี้ได้เบาะแสผู้ก่อเหตุแล้วพอสมควรแต่ยังไม่ขอเปิดเผยนะ
เกรงว่าผู้ก่อเหตุจะใช้เป็นข้อมูลในการหลบหนีแต่รับรองไม่รอดหรอกคุณ
ชิงทองแป๊บเดียวเดี๋ยวตำรวจก็จับได้นะฮะ